เมื่อวานคนยังแอบหมั่นไส้กันอยู่เลยนะคะสำหรับความหวานนำวาเลนไทน์ของแพรรี่ไพรวัน อ่า
ที่มีการแบบโพสต์ภาพไลน์ไปสั่งดอกกุหลาบให้เขียนการ์ดบอกว่าเป็นแฟนกันนะคะจากพี่แพรรี่
แล้วก็โพสต์ภาพนี้บอกสวยจังเลยไม่รู้ว่าคนได้จะชอบมันไหมก็ทำเต็มที่สุดแล้ว
แล้วเมื่อวานก็มีคลิปใช่ไหม มีคลิปวีดีโอคอลคุยกันบอกว่าตกลงเราเป็นอะไรกันนะคะ
ผู้ชายตอบว่าอะไร เอาเสียงให้เหมือนด้วย แฟนครับ ทำยากทำ
มันเหินขึ้นมันเหินขึ้นเราก็แบบอุ้ยตายแล้วแพรวี่ไม่โสดแล้วเหรอ
ล่าสุดวันนี้ร้องเอ้ากันทั้งประเทศเลยนะคะใครที่เป็นเฟนใน เฟซบุ๊ค ของคุณแพรรี่ไพวันนี่แหละ
ทำไมฮะ เธอสองคนรักกันหรือเปล่าคะ ถ้ารักกันพี่ถอยให้ได้นะ โอ้โห
เอากุหลาบช่อนั้นไปให้เขาซะ ไปบอกรักเขา ถ้าเขาดีกับเธอ อุ้ยเจ็บ โอ้โห โอ้โห
แล้วแบ็คกราวเป็นหัวใจสีดำในวันวาเลนไทย

มันรู้สึกได้จนถึงแบบอนูความเศร้า

อันนี้สามชั่วโมงก่อนแล้วก็นี่
รักฉันทำไมสั้นกว่าชีวิตยุง
ยุงลายยังมีอายุตั้งเจ็ดวันเลยนะ
เอางี้ละกันเขาบอกข้ามไปเลยได้ไหม

จริงนะมันสั้นกว่ายุงจริงนะ

ไปมาค้าบูชาเลยกูอยากซื้อดอกบัวไหว้พระแล้ว
จนกระทั่งในความล่าสุดของล่าสุด
ของล่าสุดขึ้นภาพมาค่ะทีมงาน
ดีกับแฟนแล้วนะคะ เอาเออยังไงอะ อันนี้อันนี้เฉพาะภาพนะแต่เขาจะมีคำพูดใช่ไหม คำพูดค่ะเขาเขียนว่าล่าสุดดีกับแฟนแล้วนะคะ ว่าสั้น ว่าสั้น ไม่แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ไงนี่เขาก็เลยบอกว่าคนเขา
เดี๋ยวกินอาหารเม็ด คนเขาแสดงความยินดีกันรักกันก็ดีแล้วจะได้มีความสุขนะฮะ